ที่เมื่อวานนี้สารรัฐธรรมนูญนะครับ
ก็อ่านคำวินิจฉัยเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ
ว่าให้พ้นสภาพจากการเป็นสมาชิกภาพสอสอ

อันนี้อยากรู้เพราะว่าคนถามยาวไปถึง
เอ๊ะสุดท้ายพักอนาคตใหม่จะโดนยุบด้วยไหม
กรกตกำลังจ้องจะฟ้องคดีอาญาต่อหรือไม่นะฮะ
ดังนั้นติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

ขอไล่ดูคำตอบที่คุณบุ๊กกับคุณน้ำแข็งตั้งโจทย์ไว้

คุณธนทร และพรรคอนาคตใหม่ จะเจอยังไงเข้าไปต่อ
เรื่องที่หนึ่ง สารวินิจฉัยเมื่อวานชัดเจนนะครับว่า
ให้พ้นจากการเป็นสอสอเท่านั้น
ยังไม่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ยังเป็นหัวหน้าพักได้อยู่
ยังเคลื่อนไหวทางการเมืองนอกสภาได้อยู่
ยังนั่งเป็นหัวหน้าพักเป็นประธานในที่ประชุมพัก
กำหนดทิศทางของพัก
ยังไปเป็นกรรมธิการวิสามันพิจารณาเรื่อง

ยังทำกิจกรรมทางการเมืองนอกสภาได้

เหลืออย่างเดียวเท่านั้นที่ทำไม่ได้คือไม่ได้เป็นสอสอ

จะนำไปสู่การถูกตัดสิทธิ์ไหม
เรื่องที่จะนำไปสู่ตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ต้องเป็นอีกคดีหนึ่งครับ
ซึ่งตอนนี้กกตก็ตั้งท่าอยู่
ในคดีที่จะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
คือความผิดตามมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง ของพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส.
ซึ่งโทษตามมาตราหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยเขาเขียนไว้อย่างนี้
ผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์
รับสมัครเลือกตั้งเนื่องจากขาดคุณสมบัติ
หรือมีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง
เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ได้สมัครรับเลือกตั้งหรือทำหนังสือยินยอม
ให้พรรคการเมืองเสนอรายชื่อเพื่อสมัครเลือกตั้งบัญชีรายชื่อ
จะต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี
และปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท
และให้สารสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้น
มีกำหนดยี่สิบปี ที่เขาเรียกว่าตัดสินเลือกตั้งเนี่ย
ซึ่งการดำเนินคดีนี้ เป็นคดีอาญา
อยู่ระหว่างการไต่สวนของกกต.
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา
เลขากรกต บอกเมื่อวานว่า
จะนำคำวินิจฉัยเรื่องนี้ไปพิจารณาประกอบสำนวน
นั่นนั่นเรื่องว่าจะถูกตัดสิทธิ์หรือไม่ถูกตัดสิทธิ์
ถามว่าแล้วโทษที่มันแรงไปกว่านั้น
มันจะถึงขั้นถูกยุบพักไหม
อันนี้ เรื่องการถูกยุบพักต้องเกี่ยวข้องกับข้อกล่าวหา
ที่สำคัญคือมีพฤติกรรมเป็นปรปัก
ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นพระประมุข
หรือถูกกล่าวหาว่ารับเงินต่างชาติมาดำเนินกิจการพัก
ฉะนั้นจะเดินไปสู่จุดถูกยุบพักหรือไม่
ต้องตามดูว่า ข้อหาที่ว่านี้ จะเดินทางมาถึงเมื่อไหร่
ซึ่ง คุณปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการพรรค บอกเมื่อวานว่า
เราไม่กังวลเพราะเราคิดตั้งแต่ตอนตั้งพรรคแล้วว่า ไม่ช้าก็เร็ว
เราคงจะเจอมรสุมแบบนี้เราพร้อมสู้ทุกคดี
แล้วบอกต่อว่า จากยี่สิบห้าคดี ตอนนี้หมดไปแล้วหนึ่งคดีคือคดีเมื่อวาน
เหลืออีกยี่สิบสี่คดี หากมีเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ก็พร้อมสู้
เหลืออีกยี่สิบสี่คดี ในยี่สิบสี่คดีเนี่ยที่จะฟ้องร้องนำไปสู่การยุบพรรคก็จะตามมา
ถัดมา หลังผลการวินิจฉัยเมื่อวาน มีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างที่น่าติดตาม
มีรายงานว่า สมาชิกรัฐสภาอาเซียน
เขาได้ออกแถลงการทันทีครับ
เขาแสดงความผิดหวังต่อคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูล
เขาเรียกร้องให้รัฐบาลทหารเขาใช้คำนี้นะครับ
หยุดทำกับหยุดทำกฎหมายมาเป็นเครื่องมือ กลั่นแกล้งสมาชิกพรรคฝ่ายค้านและนักปกป้องสิทธิ มนุษยชนในประเทศไทย
โปรดสังเกตว่าสมาชิกรัฐสภาอาเซียน
เขาใช้คำว่ารัฐบาลทหาร ทั้งทั้งที่ เราผ่านการเลือกตั้งมาแล้ว
แล้วเมื่อวานนี้ก็มีตัวแทนสหภาพยุโรปหรือ อี ยู
ตัวแทนสถานทูตบางประเทศเข้าร่วมฟังด้วย
นางเอวา ซุนดาลี อดีตสมาชิกสภาอินโดนีเซีย และกรรมการบริหาร
ภายใต้การแสดงตนว่าเป็นประชาธิปไตยระบอบการปกครองซึ่งกฎขี่ของไทย
ยังคงโจมตีสมาชิกพรรคฝ่ายค้าน ด้วยคดีความที่เป็นชัดเจนว่า
พรรคอนาคตใหม่ตกเป็นเป้าเพราะผลเลือกตั้งที่น่าตกใจของพรรค
และการต่อต้านทหารซึ่งมีอำนาจ การริบที่นั่งในสภาของหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่
คือการริบเสียงของผู้ที่ไปเลือกตั้ง การโจมตีพรรคฝ่ายค้านใดก็ตามคือการโจมตีโดยตรง
ต่อเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและประชาธิปไตยนี่ ส่วนคำพูดของคุณธนาธร
มีประโยคเด็ดเยอะครับ เช่นบอกว่า สิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญ ยกมาหักล้าง ทั้งหมด
อยู่บนสมมุติฐาน
มากกว่าข้อเท็จจริงที่ปรากฏเป็นพยานหลักฐาน ซึ่งยังมีข้อเท็จจริงหลายข้อที่ศาลไม่ให้น้ำหนัก
การอ่านคำวินิจฉัยครั้งนี้ไม่มีการบอกมติของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งแตกต่างจากคำวินิจฉัยที่ผ่านมา
ตรงที่บอกว่าไม่มีมตินี่แหละครับ
รองวิษณุเครืองามเมื่อวานนี้ท่านยังตอบคำถามว่าเออแปลกดี
แต่ว่าประเด็นนี้ก็มีรายงานข่าวตามมานะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยด้วยเสียงข้างมาก
ต่อสองให้คุณธนทรพ้นจากการเป็นสอสอ
ประเด็นที่ คงอยากรู้ต่อมาอีกก็คือว่า พ้นสภาพสสแล้วต้องคืนเงินเดือนไหม
คำตอบจากนายสรศักดิ์เพียรเวชเลขาธิการสภาให้สัมภาษณ์ว่า
นายธนาธรไม่เคยมาทำเรื่องเบิกเงินเดือนอ้าวเรื่องนี้ก็จบไป
ถามต่อว่าใครจะเลื่อนขึ้นมาเป็นสอสอแทนธนทร
นี่ก็ทราบกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า เป็นผู้สมัครบัญชีรายชื่อ
ชื่อมานพคีรีภูวดล คนที่อยู่ซ้ายมือ
แต่งตัวเป็นชุดกะเหลี่ยงเขาเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กะเหลี่ยงครับ
แล้วจะเป็นสสกลุ่มชาติพันธุ์คนที่สอง ของพรรคอนาคตใหม่ที่เข้าสภา
อันนี้ก็จะมาทดแทน ถัดมา สิ่งที่ผมคิดว่า
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร โพสต์บอกว่าให้จับตาหกสิบสส ให้ดี
สนี่เป็นใครล่ะครับอาจารย์สมชัยบอกอย่างนี้
ท่อนคำวินิจฉัยที่น่ากลัวที่สุดคือ
หากยังมีสถานะเป็นบริษัทที่จดแจ้ง ว่าทำสื่อ
แม้ปัจจุบันไม่ทำสื่อ ก็จะมีโอกาสทำได้
ที่มีบริษัทที่แม้ไม่ได้ทำสื่อ
แต่ในหนังสือจดบริคลสนธิระบุว่า สามารถทำสื่อได้
ก็จะถูกบรรทัศน์นี้ในการวินิจฉัยแบบเดียวกันหรือไม่
ตรงนี้ขยายความว่า ช่วงที่ผ่านมาสสฝ่ายรัฐบาลไปร้องฝ่ายค้าน
สสฝ่ายค้านไปร้องรัฐบาลฝ่ายรัฐบาลเกี่ยวกับเรื่องถือหุ้นสื่อนี่แหละครับ
แล้วส่วนใหญ่เนี่ย ไปเป็นกรรมการบริษัทที่ จดทะเบียนไว้
เพื่อไปประกอบกิจการอย่างอื่นเช่นทำบ้านจัดสรรทำโน่นทำนี่
แต่ว่าเวลาทนายไปจดเนี่ยในคำขอจดใบบริคลสนธิเนี่ย
เขาจะให้ติ๊กติ๊กว่าจะประกอบกิจการอะไรบ้างหนึ่ง
ในสี่สิบกว่าข้อให้ประกอบกิจการขอเผื่อไว้ประกอบกิจการสื่อ
ถึงแม้ว่าไม่เคยทำสื่อเลยตั้งแต่ตั้งบริษัทมา
ตั้งแต่เป็นกรรมบริการบริษัทมาแต่ว่าในใบบริคลสนธิ ทำสื่อได้
อันนี้ก็มีสิทธิ์จะโดนได้ หรือประเภท ลาออกจากกรรมการไปตั้งนานแล้ว
ก็มีสิทธิ์ เพราะคำวินิจฉัยเมื่อวานกรณีของหุ้นคุณธนาธรคือบริษัทที่ว่าเนี่ย

จะหยุดทำสื่อไปแล้ว แต่ว่ายังมีโอกาสที่จะกลับมาทำสื่อใหม่ได้
ก็อยู่ในข่ายที่เรียกว่ามีความผิดได้
อันนี้แหละ ที่กกต.สมชัยบอกว่า อีกประมาณหกสิบคนหนาวหนาวร้อนร้อน
นี่คือ บทสรุปเรื่องราวที่จะทำให้เข้าใจง่ายๆว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณธนาธรเมื่อวานนี้เป็นยังไง
ก็ขีดเส้นใต้ตอนเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
หนาวร้อน เออหนาวร้อนขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับ
เส้นใต้การเมืองให้เราได้ฟังกันเมื่อวานนี้อาจารย์ก็เกาะติด
ประเด็นที่ตุลาการสารรัฐธรรมนูญนั่งบันลังแล้วก็อ่านคำวินิจ
ให้คุณผู้ชมได้ทราบในข่าวเที่ยงของเราด้วยนะครับ